ดูเรื่องของการพยายามลักทรัพย์อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
คราวนี้เป็นโจรห้าร้อยที่ที่ฉันบอกโจรห้าร้อยนี่คือห้าร้อยจริงนะ
เพราะท้ายที่สุดลักทรัพย์ไปได้ห้าร้อยบาท
แต่เขามาพร้อมกับปืนปลอมคุณผู้ชม

ทีนี้พยายามจะขู่เอาเงินจากคุณลุงค่ะ
คุณลุงเห็นว่าปืนนี้มันคงเป็นปืนปลอม
ท้ายที่สุดลุงโดนเอาด้ามปืนปลอมเนี่ย

นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่ง

เป็นเหมือนกับไม้เป็นเตียงไม้แบบ

คนร้ายก็เข้ามาจากทางหน้าร้านนะคะเห็นไหมคะ

มือขวาถือปืนพกสั้นสีดำ
เนี่ยจังหวะนี้คือตรงไปแล้วเอาปืนจี้หัวคุณลุงแล้วพูดบางอย่างอะค่ะ
พอคุณลุงลุกขึ้นมานั่งได้ตอนนั้นก็ยังสลึมสลืออยู่นะ
คนร้ายพยายามล้วงเอาเงินในกระเป๋าเสื้อ
อันนี้ตอนที่คนร้ายเดินเข้ามานะคะ

คุณลุงเขาก็เห็นไงว่าไอ้ปืนนี้พอดูใกล้มันคือคงเป็นปืนปลอมแหละ

แล้วจังหวะนี้ที่คนร้ายจะล้วงไปในกระเป๋าเสื้อ

แต่ดูสิคะเห็นคนร้ายถือเอาปืนปลอมไหม

ได้เงินติดตัวไปห้าร้อยบาท

อยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจันทบุรี
คุณลุงคนนี้คือลุงวิมล

บอกว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณสักตีหนึ่ง

เปิดประตูเอาไว้บานนึง เผื่อไง
ลูกค้าจะมาซื้อของดึกดื่น
แล้วก็มีคนร้ายก็มาเหมือนในกล้องวงจรปิดเลย
เดินมาใช้อาวุธปืนจี้ให้ลุงลุกขึ้นจากเตียง
ขู่ด้วยนะตอนนั้นเอาตังค์มาให้หมด
ถ้าเกิดขัดขืนระวังนะเดี๋ยวจะโดนยิง
แต่ว่าตอนที่โดนคนร้ายกระชากคอเสื้อเนี่ย
คุณลุงบอกว่าเห็นเลยอาวุธปืนของคนร้ายมันเป็นของปลอม
รู้หรอกว่ามันไม่เป็นอะไรก็เลยต่อสู้ขัดขืน

โดนคนร้ายเอากระบอกปืนตีเข้าที่หน้าผากจนเป็นแผลแตก
แล้วปืนของคนร้ายหลุดตกจากมืออยู่บนเตียงไม้นั้น
หลังจากนั้นคนร้ายเขาก็คว้าเงินในกระเป๋าเสื้อของคุณลุง

ตัวคุณลุงเนี่ยพยายามที่จะวิ่งไล่ตามนะ
แต่คนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ที่มุมมืดข้างร้าน

ทีนี้ตำรวจก็เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เอาปืนปลอมอันนี้ค่ะที่มันตกอยู่บนเตียงไม้ของคุณลุง
เอาไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะไปแกะรอย
กล้องวงจรปิดจุดอื่นเพื่อตามหาตัวคนร้าย

ลุงก็ไหวพลิบดีนะที่เห็นว่าเป็นปืนปืนปลอมนะครับ